กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์โอชิตเกียรติก้องชูชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย
ขออภิปรายในญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี โดยเฉพาะปัญหาการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า ที่ผิดพลาด
สถานการณ์โควิดวันนี้ครับ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด รายก็ยังสูงที่สุดครับ
นับรวมครับ กว่า สองหมื่น กว่ารายที่เสียชีวิตไป
สถานการณ์โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเข้าสู่ปีที่สามครับปีนี้
ผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า
ส่งผลต่อประชาชน ทั่วทุกคน ทุกวัย

หรือหญิงตั้งคันต้องเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
เด็กวัยเรียนครับ ขาดโอกาสเรียนในชั้นเรียนปกติ
ส่งผลทำให้เกิดความถดถอยของพัฒนาการ
ขาดโอกาสการฝึก การใช้ชีวิตในสังคม
หนำซ้ำครับยังทำให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวจากการติดมือถือ
ส่วนวัยทำงานรายได้ลดลงจากการถูกสั่งพักงาน
หรือให้ออกจากงาน ซ้ำร้ายการตกงานเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิด
จากการที่นายจ้างหรือสถานประกอบการ
ถูกรัฐสั่งปิดจากการระบาดโควิด สิบเก้า
สภาพปัญหาเหล่านี้ครับ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
โดยขาดการบริหารจัดการที่ดี
ทั้งทั้งที่มีการระบาดซ้ำหลายรอบ
ตั้งแต่ระลอกที่หนึ่ง สอง และซ้ำร้าย ระลอกที่สาม ระลอกที่สี่
ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า
สะท้อนปัญหาการบริหารจัดการ
และความไม่พร้อมของรัฐบาล
ในการจัดการให้ประชาชนปลอดภัยไม่เสียชีวิตครับ

เมื่อรัฐบาลประยุทธ์มีสามปอที่ทุกคนรู้จัก
แต่เมื่อเกิดสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า
เกิดสามชอที่คนไทยไม่อยากให้เกิดครับ
ชอแรก ชอเชื่องช้า
รัฐบาลบริหารจัดการโควิดช้ามาก

ส่งผลทำให้เกิดชอที่สองครับ

เสียชีวิตในสภาพอนาถา
เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น

โดยเฉพาะค่าเสี่ยงภัยของบุคลากรด่านหน้า
และบุคลากรทางการแพทย์

การจัดทำการจัดงานศพ

ที่บีดามันดาต้องเสียชีวิตจากภาวะโควิด สิบเก้า
ผลของการบริหารจัดการของรัฐบาลท่านประยุทธ์
ทำให้เกิดสามชอไม่พอครับ

ขาดการเยียวยาอย่างทันท่วงที

อาชีพอิสระสถานประกอบการ
ข้อที่สามขาดความเชื่อมั่น

บริหารจัดการประเทศนี้ต่อไป
ปัญหาปัจจุบันที่ได้รับความสนใจมากที่สุด

ในเด็กและวัยรุ่นเพิ่มขึ้น

กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ของผู้ป่วยทั้งหมดของประเทศไทย

ถือเป็นมาตรการที่สำคัญ

และเพื่อลดการตาย

ข้อห่วงใหญ่ของพ่อแม่
ผู้ปกครองกุมารแพทย์ทั่วประเทศ

ในเด็กของรัฐบาลชุดนี้ครับ

ซึ่งจัดทำเมื่อวันที่เจ็ดถึงสิบกุมภาพันธ์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ครับการเรียนออนไลน์ เจ็ดสิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์
และพฤติกรรมที่ถดถอยก้าว

กังวลเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีน

ระยะยาวหากรับวัคซีนไปแล้ว

คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
จากผลสำรวจความคิดเห็นดุสิตโพ
แสดงให้เห็นปัญหาการบริหาร

โดยรัฐบาลต้องมาปรับ

ความไม่ชัดเจนของคุณภาพ

รวมทั้งสูตรการให้วัคซีนในเด็ก

ที่กุมารแพทย์ทุกคนยึดถือครับ

และมีประสิทธิภาพ

ยังไม่มีข้อมูลการวิจัย

โดยเฉพาะประสิทธิภาพในการต่อต้านโควิด

แต่ดูจากประกาศโดยกรมควบคุมโรค

ปัญหาสูตรการให้วัคซีน
ป้องกันโควิดที่ประกาศโดยกรมควบคุมโรค

ถึงอายุต่ำกว่าสิบสองปี

เชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิคอน

วัคซีนสูตรไข้ในเด็กหกถึงต่ำกว่าสิบสองปี

เป็นประเทศแรกของโลก
กุมารแพทย์ยังเน้น

รัฐบาลนำชิโนแวคมาใช้
ในเด็กหกปี
ขึ้นไปเพราะอะไร

สังคมกำลังตั้งคำถามว่า

มากใช้จะต้องทิ้ง

รัฐบาลต้องตอบประชาชนคนไทยทุกคนครับ

ควรนำมาพิจารณาแก้ไขอีกหนึ่งเรื่อง

ผมเชื่อว่ายังขาดความรู้เรื่องวัคซีนโควิด

ทั้งด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพ

ข้อมูลที่เป็นจริง

และไม่บิดเบือน

ทรวงสาธารณสุขบางแห่งขอสไลด์นะครับ ประกาศฉีดวัคซีนโควิดในเด็ก หกถึงสิบเจ็ด ปี

ฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลของรัฐ

ครบถ้วนทั้งความปลอดภัย

ด้านความรู้เรื่องวัคซีนป้องกันโควิด
กัดสิทธิให้ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสูตรฉีดวัคซีนในบางสถานบริการของรัฐ โควิด สิบเก้า ผ่านมา สอง ปีครับ

ขอขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์

และประชาชนคนไทยทุกคนครับ
ที่ช่วยดูแลซึ่งกันและกันมาตลอด

คงเป็นบทเรียนที่สำคัญ

ให้การเยียวยาบุคลากรทางการแพทย์

ให้รอบด้านทุกกลุ่ม
ทั่วถึงรวดเร็ว

ผู้ประกอบการภาคธุรกิจ

หนึ่งชีวิตของเด็กในคันบรรดา
หนึ่งชีวิตของหญิงตั้งคัน

ที่ต้องเสียชีวิตจากการติดโควิด

และอีกกว่า สองหมื่น ชีวิตที่ต้องตายไป

ในการบริหารประเทศนี้อีกต่อไป